กิจกรรมที่ทำให้เด็กน้องหนูได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนา
พูดเลยว่างานนี้สนุกสนานคึกคักมากมายไปดูกันเลย
ไม่จากของลูกหญิงลูกชายเอชา เอชา ชา ชาชา หน่อยแม่ เอิงเอิงเออชะเอิงเอยสวัสดีนะผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่เด็กและสวัสดีเด็กเด็กที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เอชา เอชาชาชาชาชาน้อยแม่เออ
ตกลงจะสวัสดีเด็กหรือสวัสดีผู้ใหญ่
ที่ทำอยู่ตั้งนานเนี่ยที่นั่งฟังนั่งจดนั่งเขียนอยู่ตั้งนานมีอยู่แค่นี้ ขออีกรอบได้ไหมไม่ใช่
เอิงเออชะเอิงเอย ไม่ต้องเอิงเอยแล้ว

ดีนะผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่เด็กและสวัสดีเด็กที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่

ที่ทั้งเบรกมาเนี่ยซ้อมมาเท่านี้ค่ะแต่ว่างานนี้เขามีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ เห็นไหมล่ะ

มาทำกิจกรรมกันนะเห็นไหมผู้ใหญ่เนี่ยพาเด็กเกี่ยวข้าว
เป็นกิจกรรมที่แหมดูแล้วน่าชื่นชมมากนะคะ
เป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆหนูๆได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาที่แปลงนาทดลองกสิกรรมธรรมชาติ
เด็กเหล่านี้เขาเป็นเด็กที่โรงเรียนอนุบาลมัชิมาจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ผู้บริหารใจดีนะจัดกิจกรรมขึ้นมาให้น้องชั้นอนุบาลเท่านั้นเองได้มีประสบการณ์ตรง
แล้วก็ได้รู้ว่ากว่าจะมาเป็นเม็ดข้าวแต่ละเม็ดให้เด็กๆทานเนี่ย มันผ่านอะไรมาบ้าง
ยากเย็นขนาดไหน กว่าจะหวานข้าวกว่าจะรอมันโตกว่าจะเก็บเกี่ยวได้
ว่าเอามาสีเป็นเม็ดข้าวเนี่ยโอ้โหยากเย็นขนาดไหน
เด็กก็จะได้เห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรความสำคัญของดินน้ำข้าว
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงเรื่องของความมีน้ำใจช่วยเหลือกันและกันนะคะ
เป็นกิจกรรมดีที่โรงเรียนนั้นทำขึ้นมาโดยใช้ชื่อว่าทำนาธรรมดา

บรรยากาศในงานนะคะก็มีเหล่าคุณลุงคุณป้าที่เขาแต่งตัวแบบพื้นบ้านเนี่ยมาร้องเพลงฉ่อยเพราะ
ให้กับน้องหนูรวมถึงผู้ปกครองได้ฟังกันด้วย
มือก็เกี่ยวข้าวไปหูก็ฟังเพลงฉ่อยไปเพลิดเพลินจริงแต่นอกเหนือจากเพลงเพราะแล้วเนี่ยนะคะ
ในงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมแบบโบราณโบราณอีกมากมายตามวิถีชีวิตของชาวสุโขทัยด้วย ค่ะ
ซึ่งมีอะไรบ้างอย่างเช่นเนี่ยค่ะ ฐานตากข้าวไล่ความชื้น
ตากข้าวคือถ้าข้าวมันมีความชื้นเนี่ยมันจะขายแล้วไม่ได้ราคา
ไม่ได้ไม่ได้นะมันก็จะขึ้นรามันก็เม็ดไม่ดีแต่ก่อนจะไปตากข้าวก็ต้องตีข้าว
ตีเสร็จแล้วได้เมล็ดข้าวมาแล้วเนี่ยก็เอามาเทใส่พื้นนะลานตากข้าว
แล้วก็อ้าวกวาดกวาดเกลี่ยแล้วก็ยังมีนี่ นี่นี่นี่ แบกข้าวหาบข้าว
คือหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมมัดเป็นพุ่มเป็นพวงแล้วเนี่ย
ก็ต้องเอาใส่ไม้คานหามแล้วก็หามไปเอาไปกองรวมกัน
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระบวนการนะคะที่ทำให้น้องได้เรียนรู้
ทั้งสนุกทั้งได้ประสบการณ์ตรงกันไปแบบน่าสนใจมากทีเดียวนะคะ
และอีกหนึ่งฐานที่น่าสนใจก็คือฐานทำน้ำซาวข้าวนี่ไง
น้ำสาวข้าวคุณบางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันทานได้
มันมีประโยชน์นะใช่แล้วหลายคนแบบว่าซาวข้าวก็คือล้างข้าว
เอาเศษฝุ่นเศษอะไรออกไปจริงแล้วน้ำที่ล้างนี่แหละ
มันมีวิตามินมีสิ่งที่มีประโยชน์จากข้าวเยอะมากมาย
พูดถึงคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเอามาเป็นมาร์คมาร์คหน้าก็ได้
ทำเป็นน้ำหมักสมุนไพรบำรุงผมก็ได้
นุ่มด้วย อุ้ยอันนั้นคือน่าจะโดนน้ำร้อนลวกแล้วค่ะ นะคือมีประโยชน์มากมาย ใช่ลอกเป็นแผ่นเลย
แบบนี้นี่โอ้โหถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนับสนุนส่งเสริมนะ
แล้วปิดท้ายกับกิจกรรมการสีข้าว โดยการเอาข้าวมาเทเข้าไปในเครื่องสีข้าว
นี่ไง นี่หรืออันนี้เป็นแบบวิธีกรรมวิธีทันสมัยเอาใส่เครื่องอะไรง่าย
ใช่ แต่วิธีแบบโบราณโบราณก็คือการตำข้าว อ่า อืม นี่นี่นี่นี่นี่อ๋อ นี่ตำเลยตำเลย
วิธีการตำข้าว ใช่แล้วพอได้ข้าวแล้วก็เอามาร่อนร่อนเอาแยกเปลือกออกแยก

ทำแล้วเขาก็สนุก แล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ไงว่าการที่เขากินข้าวไปแต่ละเม็ดเนี่ย
เขาต้องเห็นคุณค่าของมันมากน้อยขนาดไหนนะ
แบบเกษตรกรของเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเอาข้าวมาให้เรากิน

ใช่บางคนแบบไม่ชอบกินข้าวกินเหลือ
ห้องนะข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งคว่างเป็นของมีค่ะ
พ่อแม่เหนื่อยยากลำบากหนักหนาสงสารบรรดาคนไม่มีกิน